ถ้า เราจะย้อนอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
พฤติกรรมของคนร้ายคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เริ่มต้นตั้งแต่เวลาประมาณสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีของเมื่อวานนี้นะครับ
เสาร์ที่แปดกุมภาพันธ์ซึ่งตรงกับวันมาคบูชาวันพระใหญ่ นะฮะ
จ่าสิบเอกจักรพันธมมาวัยสามสิบสองปีคนนี้นะครับ
เป็นทหารสังกัดค่ายสุรธรรมพิทักษ์นะครับ
แล้วก็เป็น นักกีฬายิงปืนด้วยนะฮะ
ฝึกการใช้ปืนมาอย่างช่ำชองนะครับ
ก่อเหตุบุกไปที่บ้านพักสองชั้น ที่ตำบลชัยมงคลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ไปยิง พันเอกอนันโรธกระแสอายุสี่สิบแปดปีซึ่งเป็น ผู้บังคับบัญชา นะฮะ
สังกัดค่ายสุรธรรมพิทักษ์นะฮะพันเอกอนันโรธนะฮะ
แล้วก็แม่ยายของพันเอกอนันโรธคือนางอนงมิตรจันทร์อายุหกสิบสามปี
ตอนนั้นที่บุกไปยิงเขาเนี่ยใช้ปืนเก้ามอมอนะฮะ
ยิงเสียชีวิตที่บ้านพักแล้วก็มีอดีตทหารเกษียณอีกนายหนึ่งถูกยิงบาดเจ็บไปด้วย
หลังจากนั้นนะครับ จ่าสิบเอกจักรพันธ์
ซึ่งขับรถจี๊บฮัมวี่แบบทหารมาเนี่ยนะฮะบ้านพักหลังเนี้ยที่ก่อเหตุเนี่ย
ไปที่ค่ายทหาร แล้วก็ไป ปล้นอาวุธปืนสงครามนะฮะ
ได้ไปหลายกระบอกพร้อมกับกระสุนปืนด้วย
ซึ่งตรงนี้ ได้ใช้ปืนยิงพลทหารที่ดูแลคลังกระสุนเสียชีวิตไปหนึ่งนาย

แล้วก็ขับรถจี๊บฮัมวี่ ออกนอกค่ายทหาร
คราวนี้ขับไล่ไปเลยนะฮะอ่า
เริ่มจากไปที่ชุมชนหลังโรงเรียนบุญวัฒนาอำเภอเมืองนครราชศรีมานะครับ
แล้วก็ไล่กราดยิงชาวบ้านตรงนี้นะฮะ
เพราะว่ามีตำรวจเนี่ยระดมกำลังไล่ล่าไปด้วยนะครับ
ทีนี้ก็เลยยิงใส่ไปเรื่อยเลย

ตำรวจก็โดนตำรวจก็โดนยิงเข้าไปนะฮะบาดเจ็บเหมือนกันนะครับในจุดนี้นะครับ
แล้วก็ขับรถหนีต่อครับ ตามรายทางไปเรื่อยเนี่ย
ไปจนถึงห้างสรรพสินค้า กลางเมืองโคราช ก็คือ Terminal Twenty One สาขาโคราช
ขณะที่ทหารกับตำรวจก็ระดมกำลังไล่ล่าอยู่ตลอดนะครับ
ทุกจุดที่ไป เจอตรงจุดไหนที่อยากจะยิงยิงตรงจุดนั้น
แล้วเป็นอาวุธปืนสงคราม กระสุนนี่แบบกระสุนแบบโอ้โหหนักเลยอะ อืม
คือผู้ที่เชี่ยวชาญด้านอาวุธปืนที่มาให้ข้อมูลกับเราเนี่ยนะฮะ
บอกว่ากระสุนปืนที่คนร้ายใช้นัดเดียวเนี่ย
ถ้ายิงโดนแขนนะ ถ้าเป็นกระสุนปืนทั่วไปก็อาจจะบาดเจ็บ ครับ

กระดูกกระจุยอะ บางคนโดนเข้ากลางลำตัวเนี่ยฮะ
โดนก็ที่ศีรษะอะไรพวกนี้เนี่ยคือเสียชีวิตเลยอะ
ซึ่งซึ่งถ้าเกิดเป็นไปตามที่เขาโพสต์เขาบอกว่าคนอื่นคือป้องกันตัว
แต่ป้องกันตัวด้วยอาวุธสงครามนะฮะ
ไม่มีแล้วฮะป้องกันตัวแบบนี้เนี่ยอันนี้มันคือบ้าคลั่ง
กราดยิงแบบไม่เลือกหน้านะครับ
คือก่อเหตุจากจุดหนึ่งแล้ว จุดแรกที่บ้านพัก ของนายทหารที่ไปยิงพันเอกอนันต์โรจน์
ตามรายงานบอกว่ามีปมสาเหตุจากความคับแค้น
เกี่ยวกับปัญหาการจำนองที่ดิน
เกี่ยวกับเรื่องค่าในหน้าซื้อขายที่ดิน
ก็เป็นเงินหลักหมื่นบาทนะฮะ ก็ไม่รู้ล่ะ จะมีความคับแค้นส่วนตัวอะไรยังไง
เพราะมุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งผู้ตายเขาด้วย
เพราะเขาไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้อีกแล้วใช่ไหมฮะ
ว่าค่าในหน้าซื้อขายที่ดินปมปัญหาส่วนตัวตรงนี้ตกลงแล้วข้อมูลข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงกันแน่ ครับ
แต่ เมื่อคุณก่อเหตุตรงนั้นไปแล้ว

ถ้าตามวิสัยหรือว่าตามภาษาของคนร้าย
ในการก่อเหตุ มันก็ควรจะจบตรงนั้น
เพราะทั้งสามคนนั้นก็โดนยิงไปแล้ว
แต่นี่ก็ไม่ใช่ว่าก่อเหตุต่อเนื่องด้วยการไปไล่กราดยิงต่อเนื่องทันทีนะ
นี่คือขับรถไปที่ค่ายทหาร
เพื่อไปเอาอาวุธสงครามในค่ายฮะ
แล้วยิงทหารที่เขาเฝ้าคลังอาวุธจนบาดเจ็บกับเสียชีวิตอีก ครับ
แล้วถึงมาไล่ยิงรายทางเนี่ย จนสุดท้ายแล้วขับรถเข้าไปในห้างสรรพสินค้า

รถมอเตอร์ไซค์เขาขับมาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะฮะ

แล้วป้องกันตัวอะไรที่ไปโพสต์เฟซบุ๊คป้องกันตัวป้องกันใคร
นี่เขาถ่ายคลิปจากข้างบนตึก ยิงใส่ขึ้นมาเลย

ซึ่งทุกคนที่โดนที่ห้างนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของความแค้นที่ว่าเรื่องเงินเรื่องทองเลยนะฮะ
แม่งยิงกันตรงนี้ แป๊บแป๊บแป๊บพี่ไอโดนยิงครับ แค่นี้แค่นี้ เนี่ยพอรู้ว่าโดนถ่ายคลิปอยู่ข้างบนนะฮะขับรถฮัมวี

ก็จาก ประมาณบ่ายสามกว่าที่บ้านหลังแรกที่ก่อเหตุเนี่ยนะครับ

ปักหลักก่อเหตุอยู่ในนี้นะครับ

ก็มาตรึงกำลังอยู่ที่นี่นะครับ
เพื่อดำเนินการจัดการกับคนร้ายคลี่คลายสถานการณ์

เพราะทุกอย่างต้องเต็มไปด้วยความระมัดระวัง
เนื่องจากยังมีพนักงานของห้าง
มีประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อของ

ต้องหลบอยู่ตามจุดต่างของห้างกันหลายร้อยคน

จนกระทั่งประมาณห้าทุ่ม
นะครับกองปราบรามก็ได้สื่อข้อมูลออกมา
บอกว่าสามารถเข้าไปเคลียร์พื้นที่

แล้วก็ทยอยนำผู้ที่ติดค้างอยู่ในห้าง

อย่าไปส่งเสียงหรือว่าเปิดเสียงโทรศัพท์มือถือ
สิ่งที่ทุกคนกังวลที่สุด
ก็คือตอนที่คนร้ายเข้าไปปักหลักอยู่ในห้างแห่งนี้เนี่ย
มีรายงานบอกว่านอกจากอาวุธปืนสงครามที่มีติดตัวไปเนี่ยนะครับ
ปืนพร้อมกระสุนนะยังมีระเบิดด้วย และได้จับตัวประกันเอาไว้ ครับ
สิบห้าสิบหกคนนะฮะอ่าแต่ว่าณขณะนี้เนี่ย
ตามข้อมูลที่เราเห็นล่าสุดเนี่ยมีผู้ที่เจ้าหน้าที่ช่วยออกมาจากห้างได้
นั่นแสดงว่าเจ้าหน้าที่สามารถเคลียร์เพิ่มได้ นะฮะ
และเรากำลังรอฟังสัญญาณจากทางตำรวจอยู่นะครับว่า
สถานการณ์ที่แท้จริงณขณะนี้จะไปถึงไหนอย่างไรแล้ว ใช่ครับ